ยังอยู่ที่เรื่องของช้างนะครับเป็นช้างตัวน้อยเป็นลูกช้างป่าหกตัว
ด้วยความที่ซุกสนนะลงไปเล่นน้ำขึ้นไม่ได้
เป็นบ่อโครนติดอยู่สองวันสุดท้ายช่วยขึ้นมาได้นะครับ
เนี่ยฮะ แช่อยู่สองวันคุณผู้ชม นะลูกช้างป่าตั้งหกตัวครับ
ต้องติดอยู่ในบ่อโครนนี้นะฮะก็เป็น โป่งดินเก่าบริเวณป่าลำน้ำเขียวนะครับ
อุทยานแห่งชาติทัพลานที่อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ก็ตั้งแต่บ่ายวันพุธแล้วนะครับสุดท้ายเนี่ยต้องเจ้าหน้าที่ก็ยัง
ไปพบร่องรอยของโขลงช้างเดินวนไปเวียนมาโดยรอบ
เชื่อว่าช้างใหญ่ยังคงรอให้ลูกช้างขึ้นมาจากบ่อให้ได้
แต่ว่าลูกช้างก็ไม่สามารถขึ้นมาได้เอง

โดยเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องเข้าไปช่วย

นำกำลังพร้อมอุปกรณ์ช่วยกันขุดปากบ่อให้มันเป็นทางลาดนะครับ
ไม่ให้มันชันมากไม่ให้ลูกช้างนั้นปีนขึ้นมาได้เอง
สุดท้ายลูกช้างก็พยายามปีนขึ้นมาจากบ่อได้สำเร็จ
พอขึ้นมาได้ท่ามกลางเสียงโหร้องยินดีของเจ้าหน้าที่นะครับ
และลูกช้างทั้งหกตัวก็ปลอดภัยดี
ไปชมบรรยากาศช่วงที่ต้องลุ้นให้มันขึ้นมาหน่อยนะฮะ
ขึ้นลูกขึ้นขึ้นลูกขึ้น ขึ้นลูกขึ้นขึ้นลูกขึ้นขึ้นลูกขึ้น เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วโอ้ยตายขา โอ้ยตายตายตายตายตาย

ก็ลุ้นกันตัวโก่งเนี่ยเออมันก็พยายามแบบไถ

ทยานแห่งชาติทัพลานก็บอกว่าลูกช้างป่าทั้งหมดเนี่ยน่าจะอายุสักประมาณ หนึ่งถึงสี่ ปีแล้วครับ
แล้วก็คงติดตามโขลงช้างใหญ่มาคาดว่าน่าจะมากันสี่สิบห้าสิบตัวออกไปหากิน
ระหว่างนั้นลูกช้างก็ด้วยความร้อนนะลงไปเล่นน้ำในบ่อโครนนี้แล้วก็ขึ้นไม่ได้
จำเป็นต้องแช่อยู่สองวันกว่าจะมีคนไปเจอนะฮะโดยหลังจากช่วยเสร็จนะฮะ
ก็พบว่าลูกช้างทั้งหกตัวอาการมีอาการอิดโรยนิดหน่อยนะฮะ
แต่ยังคงแข็งแรงดีล่าสุดก็กลับเข้าป่าไปรวมกับโขลงใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ